ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะ ครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ โอ้โหมีจับผมไลโอก่อนด้วยนะ
จับผมจับผมไม่เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์กล้องคนแบบทำผมมดดำเข้ามาจับ
วันนี้ไม่เดี๋ยวก่อนนะนี่ผมไม่ได้มาข่าวใส่ไข่สามวันสี่วันห้าวันติดๆเลยนะ
เธอก็ไม่ได้ไป อุ้ยพูดทำไม มันติดงาน วันวันศุกร์ผมไม่ได้มาเนาะ
ใช่วันจันทร์อยู่ศุกร์ไม่ได้มาจันทร์ไม่ได้มาอังคารไม่ได้มา
แล้วก็อยู่เสาร์อาทิตย์อีกห้าวันไม่ได้เจอมดดำอะ
โอ้มากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรเธอ มีความสุขเธอ มีความสุข
แองจี้สามแซ่บฉันจะไม่ไปอีกแล้วนะ ไปแบบ ทำไม
อะไรโบร่ำโบราณจนคนแบบโอ้โหส่งมาหาฉันเต็มเลยยายหยงยายหวนอะไรก็ไม่รู้พี่ว่า
พี่หนุ่มแล้วแบบทุกคนโทรมาจะกินเมนูที่กัญชัยกินของยายหวนว่ะ
อร่อยจริง ล้านวิวนะล้านวิวนะ เออต้องมาอีกแม่ จริงเหรอ
เมื่อคืนเปิดดูเปิดย้อนหลังดูเออว่าจะดูให้จบ
แต่ไปหลับตอนที่เธอบอกว่าไปกับทัศน์แล้วขับรถแล้วจะล่วงอะ
เออหนุ่มชั่วมาก จะล่วงหรือจะล้วง จะล้วง พูดมันชัดๆนะ หนุ่ม
จะล้วงเขาหรือจะล่วง พี่คิดอย่างหนุ่มแหละ
นะเอาอย่างนี้แล้วกันครับวันนี้อย่างที่บอกห้าโมงเย็น
เป็นต้นมาขนาดนี้สิบหก สิบแปดนาฬิกาสามนาทีเนี่ยกำลังจะเข้าสี่นาทีเนี่ย
ความจริงแล้ววันนี้เพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะ
เผยแพร่การนัดหมายชุมนุมใหญ่พร้อมเผยสถานที่จัดงานโดยระบุว่าประกาศสถานที่พบกันเนี่ย
แยกราชประสงค์ก่อนเลยค่ะอย่างแรกรัศดรพร้อมลุยเวทีปราศัยเนี่ย
จะเริ่มสิบเจ็ดนาฬิกานะครับมาร่วมกันนับหนึ่งถึงล้าน
รวมตัวกันที่เต็มสี่แยกราชประสงค์เนี่ย นะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางมาอย่างปลอดภัยแล้วเจอกัน
อย่างที่บอกว่าวันนี้มีการเปิดตัวผู้ปราศัยหลักคือโอเคล่ะ
เขาบอกว่าวันนี้มีการเปิดตัวผู้ประสัยหลักในงานม็อบ ยี่สิบสี่ มีนาคม
พบกับน้องมายพัสราวรีจากรูทนะฮะเบนจาอปันจากแนวร่วม
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะแล้วก็ครูใหญ่อัตภพลจากก้าวล่วง
วงเล็บกลุ่มราษฎรโขงชีมูลนะฮะซึ่งทั้งสามคนนี้ก็จะถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่ง
เนื่องจากไปชุมนุมแล้วก็อ่านแถลงการหน้าสถานทูตเยอรมนีจำได้ไหมฮะ
ตอนนั้นขณะเดียวกันวันนี้พลตำรวจตรีปียะตะวิชัยเนี่ย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ยเปิดเผยว่าการเตรียมความพร้อมในการชุมนุมนั้นน่ะ
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเขานัดหมายกันเนี่ยตั้งแต่ห้าโมงเย็นคือสิบเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งกรทมเนี่ยเป็นพื้นที่ประกาศห้ามชุมนุมมีความผิดตามพรกรฉุกเฉิน
แล้วก็พรบควบคุมโรคเราอย่าลืมนะฮะตอนนี้เรามีพรบควบคุมโรคกันอยู่
ผู้ที่ชักชวนโพสต์ข้อความแล้วก็ผู้ที่มาชุมนุมถือว่าเป็นผู้ที่ร่วมกระทำผิด
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยป้องกันเหตุร้ายตามหลักสากล
ส่วนการจราจรนั้นนะครับจากข้อมูลด้านการข่าวนัดกันที่แนวรถไฟฟ้านะครับ
แต่เขายังไม่ได้บอกว่าที่ไหนเท่าที่ฉันติดตามกันเนี่ย
แล้วก็การบริหารขีดการจราจรไม่มีการปิดการจราจรแต่อย่างใดนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมอำนวยความสะดวก
นะครับว่าในวันนี้ที่เป็นการเตรียมนำรถมาจอดเนี่ยไม่ได้เป็นการจะเตรียมมาเพื่อสลายการชุมนุมนะครับ
แต่เป็นการเตรียมความพร้อมไว้ตามหลักควบคุมการชุมนุมในวันนี้เท่านั้นนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าบรรยากาศที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติในตอนนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่ายังไม่มีตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับมาตรึงกำลังเหมือนอย่างเช่นครั้งการชุมนุมครั้งก่อนๆนะครับ
จะมีเพียงเจ้าที่ตำรวจ ที่ใส่เครื่องแบบสีกากีเท่านั้นนะครับ
คอยมายืนตรึงกำลังดูแลความสงบเรียบร้อยอยู่
ซึ่งจะเห็นได้ว่า จะมีเพียงรั้วเหล็กนะครับที่มาตั้งไว้เตรียมความพร้อมเป็นแนวรั้วเหล็กเท่านั้น
ไม่มีรวดหนามหีบเพลงนะครับหรือแบรีเออร์ปูนมาตั้งเตรียมความพร้อมไว้
และจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการจราจรบริเวณถนนหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติในตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
ยังไม่มีการปิดการจราจรนะครับซึ่งการชุมนุมในวันนี้นะครับเป็นการชุมนุมอยู่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
โดยก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศแล้วนะครับว่าจะมีผู้ปราศัยหลักๆนะครับก็จะมีครูใหญ่ขอนแก่นนะครับ
มีน้องมายแล้วก็จะมีแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมอีกหนึ่งคนนะครับที่จะสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับคาดว่าในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกานะครับก็จะมีการเคลื่อนขบวนนะครับมาทำกิจกรรมบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มภาษณ์ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าการทำกิจกรรมวันนี้นะครับ ผิดพรบการควบคุมโรคนะครับและพรกฉุกเฉินนะครับ

เจ้าที่ตำรวจก็มีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่
อยู่ภายใต้หลักการควบคุมการชุมนุมนะครับ
ซึ่งยังเน้นย้ำนะครับการทำงานของสื่อมวลชนในวันนี้นะครับ
ว่าจะต้องใส่ปลอกแขนที่ทางสมาคมเตรียมไว้ให้
หรือเป็นปอกแขนสีเขียวนะครับที่ก่อนหน้านี้ทางกองบัญชาการ
ตำรวจนครบานนะครับได้ออกให้กับสื่อมวลชน
เพื่อให้เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าเป็นการทำงานของสื่อมวลชน
เพื่อจะได้แยกออกจากผู้ชุมนุมได้ชัดเจนนะครับ
และหลังจากนี้นะครับทางพันธุรกิจกิจสนะพัฒนาเจริญนะครับ

จะมีการให้สื่อมวลชนเนี่ยไปลงทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่จะเป็นการยืนยันตัวบุคคลอีกครั้ง
และสำหรับสื่อที่ยังไม่มีปลอกแขนนะครับ

เตรียมที่จะออกปอกแขนเฉพาะให้กับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งครับ

ที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ

ในกรณีที่สื่อมวลชนโดนลูกหลงจากตำรวจ

เพื่อป้องกันที่ได้การได้รับความรุนแรงเหมือนกัน

ในช่วงไทยรัฐนิวโชว์หรืออะไรเนี่ยนะฮะ

การชุมนุมก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ

รัญญานะฮะก็คือเป็นพระนะครับ
ที่อยู่สำนักสงฆ์วัดป่า

คือท่านเองเนี่ยก็ออกมา
แสดงธรรมโดยวิชา

ที่ท่านเองได้มีการกำหนดขึ้นมาเองนะครับ
นั่นก็คือการที่ดำน้ำลงไป

ถ้าเกิดว่าผ่านไปสองนาทีแล้วตามตามในสิ่งที่ท่านบอกเนี่ย

ขี้เยี่ยวจะหอม
แต่ต้องมีเพศสัมพันธ์กันเป็นสีสายรุ้ง
ไม่คือเพศสัมพันธ์เนี่ยท่านออกมาบอกแล้วว่า

อ๋อแต่คือต้องเอากับผัวเมียกันเองนี่แหละ
ผัวเมียกันเองแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นการปฏิบัติการในการถือศิลป์ก็
ต่อยกันในวัดล่ะเออแล้วทำไมแบบเวลามีแบบมีมหรสบ
มีงานต้งงานเต้นก็เยอะแยะมากมาย ในมือถือใหม่ไฟส่องหน้าพร้อมถามว่า
ขอเสียงหน่อย พระกรัญญาทำขอเสียงหน่อย นี่นะ
เหมือนประหนึ่งทำคอนเสิร์ตนั่น ฟันหน้าของท่านเนี่ยหายไปด้านบน
ท่านบอกท่านเทศฟันเนี่ยกระเด็นออกมา ฟันกระเด็นออกมาแล้วฟันของท่านเป็นพระธาตุ
ท่านว่างั้น ท่านบอกว่าถ้าสมมุติฝึกกับท่านไม่สำเร็จจริงๆฉี่ออกมา
เขาจะเป็นพระธาตุจริงไหมกัญชัย ฟันเป็นพระธาตุ เขาว่าอย่างนั้นนี่ฟันเห็นไหม พอฟันเป็นพระธาตุนี่อ่าธาตุไหนยังไม่รู้นะ ในโลกนี้มันมีด้วยเหรอ ก็เนี่ย

ตากรรณญาเนี่ยเปิดเผยบอกตามที่มีข่าวว่าพระวินัยเมธีนะฮะเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ได้มีการสั่งนะฮะเจ้าคณะ

ว่าท่านจะมาฝึกด้วยก็จะเป็นการดีอื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ซึ่งโอเคนางไปคงจะแบบว่าอันนี้บางคนเขาก็ไปพูดอย่างนี้กัญชัย
เขาบอกว่าถ้าสมมุติพระพุทธเจ้าถ้าสมมุติเราดูในหนังเรื่องพระพุทธเจ้าหรืออะไร

กาบหอย ก็บอกว่าถ้าเกิดเกษาม้วนแล้วค่อยมาคุยกัน

แล้วก็ให้ใส่ชุดสีลุ้งใช่ไหมเธอ
มีการเต้นลำใช่ไหมอืมมีการเต้นลำ

เห็นไหมใส่หน้ากงหน้ากากเห็นไหมล่ะใส่แสงสีเป็นนี่นะชุดเป็นใส่รุ้งเห็นไหมล่ะ
ถวายเป็นคู่มะพร้าวเธอ อ๋อ นี่นะ นี่ เป็นที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์คนพูดกันเยอะเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้ว่ามันมีเรื่องนี่คุณตินี่ไงหนุ่มติ ตติตติ

ทุกที่ตาติเนี่ย นี่ติไปดำ
เธอเมื่อวานนี้อยากจะเห็นบทสัมภาษณ์คุณติที่สัมภาษณ์พระเขาว่ายังไงบ้าง

คุณติเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์พระกรรณญาเลย
ว่าพระกรรณญาหมายถึงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคืออะไรนะ
ผมกลัวตะติดำลงไปปุ๊บเนี่ยน้ำที่ดำเนี่ยนะ

อย่าว่าพี่ติสิเขาอุตส่าห์เป็นแนวหน้าไป
ติไม่ค่อยอยู่กรุงเทพเหรอเธอ นี่ โอ้ยนาง
ลงกกอกนางได้เมียที่กกตูมนะ

ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าท่านจะโดนจับศึกหรือเปล่า

มันก็แปลกแปลกอะ อืม เอาก็เมื่อกี้ท่านบอกว่าต้องท่าน เจ้าคณะ
ตำบลดูอำเภอดู เดี๋ยวก็ต้องมีการไปนั่น ตอนนี้เขาเก็บหลักฐาน เขาก็ท้าเจ้าคณะด้วย
เก็บข้อมูลอยู่ อืม อืม อะมาก่อน

นิดนึงนะคะกรุงเทพเรานี่แหละค่ะเยอะสุด

เมื่อวันนี้ ยี่สิบสี่ มีนาเนาะ
จากข้อมูลศูนย์โควิด สิบเก้า นะคะ
รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยพบว่า
มีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หกสิบเก้า รายนะคะ
แล้วก็ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย

หายป่วยแล้ว สองหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม เก้าสิบสอง ราย
สำหรับผู้ป่วยใหม่แบ่งดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะ

แล้วก็ระบบบริการ สี่สิบสี่ รายนะคะสองค่ะ
ค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อเชิงรุกในที่ชุมชนนะคะ

แล้วก็สามเนี่ยผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วก็เข้าสถานกักกันของรัฐ

เอาเฉพาะกรุงเทพเนี่ยนะคะเขาบอกว่าโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่มียอดผู้ป่วยใหม่มากสุด
นั่นก็คือ สี่สิบสาม รายก็ถือว่าเยอะสุดแล้วในตอนนี้นะคะ ก็น่าเป็นห่วงนะ
เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อกี้นี้นะคะมีคุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาว่า
กาดอย่าตกเด็ดขาดอันนี้จริงนะคะ ตอนนี้ก็ยังต้องตั้งกาดเอาไว้เหมือนเดิมนะ
จ้ะนะฮะอย่างที่เราบอกไปวันนี้คือล่าสุดถ้าสมมุติใครติดตามกันเนี่ยไปเจอที่โรงงานโดนัทนะฮะ
การแพร่ระบาดของโควิดวันนี้คือกรุงเทพน่าจะเป็นที่จับตามองมากที่สุด ว่ามันไปไกลแล้วจริง
โอเคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ เรื่องของเมียหลวงบุกไป ทำร้ายเมียน้อย
แล้วก็มีข่าวบอกว่ามีการเอาไม้บ้ามไม้กวาดเป็นไม้ไผ่เนี่ยหลุมหลุมที่อวัยวะเพศนะฮะ
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีสองมุมมอง
มุมมองแรกเนี่ยมาจากฝั่งของญาติผู้บาดเจ็บซะก่อน
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ชื่อว่าจีรวรรณจีรวรรณเนี่ยไปคบหากับทางคุณไพโรธ
โทษนะภัยบูลคบหาคุณภัยบูล
คุณภัยบูลเนี่ยก็มีภรรยาอยู่แล้ว
ภรรยานี่ชื่อว่านางแข้งนะฮะ
มีวันหนึ่งเนี่ยนะฮะนางแข้งเองเนี่ยสงสัยผัวตัวเอง
ว่าผัวตัวเองเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมแปลก
มาขอตังค์แล้วก็หายไปทำงานได้เงินมาเงินก็หายไป

หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มันมีเหตุเกิดขึ้น เนี่ย
ก็คือคุณภัยบูลเนี่ยนะฮะบอกว่าจะไปรับลูก
แต่อยู่ดีเนี่ยหายไปหายตัวไป
ทางนางแข้งที่เป็นภรรยาเนี่ยก็เลยพยายามหาว่า
จนกระทั่งไปพบว่ารถของภัยบูลเนี่ยไปอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ภรรยาก็คือนางแข้งเนี่ยก็ตามไปที่รีสอร์ทแห่งนี้
หลังจากนั้นโทรตามลูกสาวไปอีกสองคนนะฮะ
คนหนึ่งคือขวัญอีกคนนึงคือฝนแล้วก็มีลูกชายไปด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยพอไปถึงเนี่ยนะฮะก็มีการไปสอบถามว่าเนี่ย
ผัวฉันมาที่นี่หรือเปล่าอืมหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
เจ้าของรีสอร์ทก็บอกว่ามาก็เห็นมาเคาะประตูอยู่เมื่อกี้นี้
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการเข้าไปทลายประตูเข้าไป
แล้วก็อันนี้ในมุมของฝั่งของคนที่ถูกทำร้ายร่างกายนะ
ลูกสาวก็บอกว่าเขาเชื่อว่าทางฝั่งของนางแข้ง
พอเข้าไปเจอนางจีรวรรณซึ่งเป็นแม่ของเขาแล้วเนี่ย
เกิดเหตุโดยการที่เอาไม้ตีหลังตีหัว
แล้วก็เอาไม้เนี่ยจับแม่ของเขาเนี่ยถอดเสื้อผ้าออกหมด
แล้วก็จับแหกขาแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยนะฮะ
เขาใช้คำว่าหลุงนะฮะลุงลุง

เอาพูดง่ายภาษากลางก็คือเหมือนกับเอาไม้เนี่ยแทงเข้าไปที่อวัยวะเพศ นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการตามกู้ภัยมา
แล้วก็จะมีคลิปปรากฏนะครับมีเสียงของทางนางแข้งบอกว่า
มึงจำหน้ากูไว้มึงจำหน้ากูไว้
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการนำตัวของคุณจีรวรรณเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลในวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนั้นนะครับ
หลังจากนั้นเหตุการณ์ผ่านไปเนี่ยคดีไม่ได้คืบหน้าอะไรเลย
จนกระทั่งมันเป็นประเด็นเกิดขึ้นแล้วก็ลงในข่าวทั่วไปบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้คือจีรวรรณเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายกระโหลกศีรษะร้าว
แล้วก็โดนไม้เนี่ยแทงที่อวัยวะเพศนะฮะเป็นด้ามไม้กวาดเป็นแบบไม้ไผ่นะฮะ
แล้วข้างในเนี่ยก็บอบช้ำมากสุดท้ายเธอเสียชีวิตนะครับ
เนี่ยนะฮะถูกลุมตีจนกระโหลกศีรษะแตกนะฮะร่างกายล่อนจ้อน
ไม้แทงเข้าอวัยวะเพศร่างกายช้ำบวมต่างๆนานาเนี่ยนะครับ
อันนี้เป็นมุมของทางฝั่งของลูกสาว ชื่อว่า ชื่อว่าชื่อว่าแหวนลูกสาว
ชื่อน้องแหวนเป็นลูกของทางคุณจีรวรรณเนี่ยแหละฮะเป็นคนที่ออกมาบอก นะครับ ฮะ
ก็เรื่องก็อยู่ตรงนี้นะฮะปรากฏอีกมุมหนึ่งล่าสุดเลยนะ
แต่ตอนนี้ทางคุณจิรวรรณก็เสียชีวิตแล้วนะ เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม
ล่าสุดทางฝั่งของนางแข้ง ก็คือเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ตอนแรกหลายคนสงสัยว่าเขาเป็นภรรยาน้อยอีกคนนึงหรือเปล่า
ล่าสุดตัวลูกสาวของเธอนะฮะก็คือได้มีการนำเอาเป็นทะเบียนสมรสของนางแข้งกับคุณไพบูลย์เนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นสามีเนี่ยเอามาโชว์ให้ดูแล้วแล้วก็ได้มาเล่าเรื่องราวอีกมุมหนึ่งให้ฟังเหมือนกัน
บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมุมของเขาอันนี้คือต้องแบ่งไปนะสองมุมนั้นที่ฟังมุมหนึ่งไปแล้วนะฮะ
ตามที่เราได้เสพข่าวไปก่อนนั้นในมุมของเขาเขาบอกอย่างนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเป็นอย่างนั้นจริง
ก็คือคุณภัยบูลซึ่งเป็นสามีเนี่ยนะฮะไปที่รีสอร์ทแห่งนี้ไปรับนางจีรวรรณเนี่ยไปส่งที่รีสอร์ทก่อน
จีรวรรณเข้าไปในห้องหลังจากนั้นภัยบูลเนี่ยขับรถออกมาเพื่อไปรับลูกแล้วก็จะไปส่ง
แต่ปรากฏว่าลูกเนี่ยกลับไปบ้านแล้วภัยบูลเนี่ยก็เลยกลับมาที่รีสอร์ทแห่งนี้อีกทีหนึ่ง
พอกลับมาเนี่ยก็ไปเคาะห้องเพื่อจะเรียกจีรวรรณว่าเขามาแล้วนะปรากฏว่าไปเคาะอยู่นานประมาณสักเกือบสิบนาที
จีรวรรณก็ไม่ยอมเปิดประตูออกมา หลังจากนั้นเขาก็เลยไปตาม ไปตามเจ้าของรีสอร์ทก็จะเป็นเสื้อแดงๆเมื่อกี้เห็นไหมฮะที่เดินออกมา
อ่านี่ภัยบูลนะภัยบูลก็ไปตาม ไปตามผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยมาพอมาเสร็จปุ๊บเขาก็เอากุญแจเนี่ยมาเปิดห้อง
ปรากฏว่าเปิดปุ๊บเนี่ยมันติดข้างใน เขาล็อกกรข้างในเอาไว้จีรอนเขาล็อกกรข้างในเอาไว้เนี่ยเจ้าของรีสอร์ทนะมันเปิดเข้าไปไม่ได้
อันนี้คือตามที่เขาเล่านะพอเปิดเข้าไปไม่ได้เสร็จปุ๊บปรากฏว่าในระหว่างนั้นเองเนี่ยนางแข้งภรรยาของไพบูลย์เนี่ยมาเห็นไหมฮะ
มาถึงเสร็จปุ๊บภัยบูลอยู่ไม่ได้แล้วเพราะเมียมาตาม ขับรถหนีเลย นะฮะนางแข้งเองเนี่ยก็พยายามไปเคาะห้องเรียกเพื่อให้ ค่ะ ค่ะ
พยายามเคาะพยายามพังอะไรก็ไม่ออกสุดท้ายแล้วลูกสาวของทางฝั่งนางแข้งชื่อว่าขวัญ
เอาเท้าถีบประตูเข้าไปอืมพอถีบประตูเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
เขาบอกว่าเขาเห็นทางฝั่งของจีรวรรณเนี่ยนอนอยู่กับพื้นอยู่แล้ว
ในสภาพที่น้ำลายเนี่ยไหลออกมาฟูมปาก นะครับ อ๋อเหรอ
แล้วนี่ในสภาพนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยตัวแม่ของเขาคือนางแข้งอะ
พยายามจะเข้าไปทำร้ายนางธีรวรรณจริงถึงแม้จะนอนอยู่อย่างนี้ก็ตามแต่
แต่ว่าทางฝั่งของลูกเนี่ยพยายามห้ามแม่เอาไว้คือห้ามนางแข้งเอาไว้
โดยบอกว่าอย่าไปทำเขาเขาล้มอยู่
หลังจากนั้นเนี่ยทางลูกสาวคือฝนกับขวัญเนี่ยเข้าไปถามทางจีรวรรณบอก
ชื่ออะไรเป็นอะไรไหนบอกสิสิ่งที่เขาบอกกลับมาคือ
พูดออกมาเนี่ยไม่เหมือนภาษาคนแล้ว อ้าว
คือพูดเป็นภาษาแบบเหมือนแบบ เหมือนเหมือน คนป่วยแล้วอะ
เหมือนคนที่มีปัญหาเรื่องของสมอง คือพูดแบบไม่เป็นคำฟังไม่ได้สับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าแม่ของเขาก็ยังโกรธอยู่ไม่หาย

หลังจากนั้นนางแข้งซึ่งเป็นแม่แล้วก็เป็นภรรยาของทางฝั่งของของภัยบูลเนี่ย
ก็เลยไปหยิบโทรศัพท์แล้วก็นาฬิกาเครื่องลงกับพื้น
แล้วก็เอาเสื้อผ้าของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาไปทิ้งท่อน้ำ
เสร็จแล้วเนี่ยก็โทรศัพท์ไปตามให้ลูกเนี่ยไปตามทางฝั่งเจ้าของรีสอร์ทมา
เจ้าของรีสอร์ทก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์ตรงนี้
ก็เลยโทรไปเรียกกู้ภัยกู้ภัยก็มานะฮะ
เนี่ยครับเป็นแบบนี้นะฮะ อ่านี่นะครับพอเข้ามาแบบนี้ประเด็นที่ถัดมาก็คือ รู้ตัวเนอะ
ผมได้มีโอกาสคุยกับทางกู้ภัย กู้ภัยว่า
กู้ภัยบอกว่าผมก็ถามกู้ภัยบอกว่า
ในห้องเนี่ย มีมีดูแล้วเหมือนกับมีมีร่องรอยของการทะเลาะเบาะแว้ง
หรือร่องรอยของการต่อสู้ไหม ไม่มี แล้วไม่มีร่องรอยของเลือดเลย นะฮะ
ไม่มีอะไรเลย เออทีนี้เนี่ยปรากฏวันนี้เองเนี่ย เอ้า
ผมได้มีโอกาสนะฮะได้รับทราบข้อมูลบางอย่าง
ก็คือเป็นข้อมูลเหมือนกับเป็นการชันสูตรเบื้องต้น

เป็นเอาอย่างนั้นแหละเป็นข้อชนสูตรเบื้องต้นนะฮะ
ร่องรอยก็คือ อ่าทางนางจิรวรรณเนี่ยนะครับ
เหมือนกับเหมือนกับมีเลือดคลั่งในสมองเนื่องจากภาวะ
ความดันโลหิตสูง นะฮะนั่นหนึ่งนะครับสอง ไม่มีเลือดออกที่ อวัยวะเพศ นะฮะ ผมเองก็เลยไปถามกับ อืมอืม อืม

ฝั่งของกู้ภัยใหม่ว่าเอาให้มันแน่มีเลือด
ไหมมีร่องรอยไหมเขาก็ยืนยันกับผมกู้ภัยยันว่าไม่มีจริงๆครับผมไม่ให้การตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้วว่าตัว ของผู้บาดเจ็บเนไม่มี

ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยของเลือดอะไรเลย

ใบชนสูตรบอกเลยหัวไม่มีร่องรอยของการแตกด้วย

แต่หมอเนี่ยผ่าสมอง

เพราะว่าเลือดข้างในสมอง

เนื่องจากภาวะความดันโลหิตสูง

ต้องรอการชนสูตรแบบเชิงลึกอีกทีนึง

ผมว่าแหวนเอาแม่นชัวร์นะ
เรื่องนี้มันมีประเด็นในสังคมทันทีเลยนะ

เปล่าค่ะแต่เขาพูดกันต่อมา อ๋อ ผมถามแหวน แล้วเรื่องของอวัยวะภายใน
ตรงมดลงมดลูกที่บอบช้ำอะที่แหวนพูดออกมาเนี่ยเรื่องของตรงเรื่องของไต
เนี่ยมันคือยังไงมีไหมหมอบอกเหรอเปล่าค่ะแต่ชาวบ้านก็พูดกันมา
เอ้า ก็คือไปฟังจากคนอื่น ทอด แล้วผมก็ถามบอกว่า แล้ว คือตอนเนี้ย
มั่นใจได้ยังไงว่ามันมีร่องรอยของการที่แบบแม่เนี่ยถูกเอาไม้เนี่ย
หลุง หรือว่า แทงไปที่อวัยวะเพศหนูไปเอาเรื่องตรงนี้มาจากไหน แหวนบอกว่า กระทุบเข้าไป
มันมีประเด็นที่ทางฝั่งของนางแข้งเองเนี่ยไปพูดกับชาวบ้านแล้วก็เหมือนกับ
คนบริเวณนั้นน่ะนะบอกว่า เนี่ยกูเนี่ยนะเอาไม้เนี่ยหลุงมัน
เอาไม้หลุงที่ของของมันเนี่ยแค้นมันมาทำอย่างนี้ ไปพูดแบบนี้
อันนี้คือแหวนในมุมของลูกของทางคนตายเขาพูดนะ ผมก็มาถามทางฝั่งของ
ของลูกของของของนางแข้ง ลูกของนางแข้งก็พูดบอกจริง อ่า
แม่ไปพูดจริงๆแต่แม่พูดอย่างนี้แม่พูดว่ามึงรู้จักมันไหม
เนี่ยมายุ่งกับผัวกูนี่ดีนะที่มันนอนอยู่ไม่อย่างนั้นน่ะ
กูจะเอาไม้หลุงมันเลย อ้าวมันคำมันเพี้ยนมา ความหมายคำมันเพี้ยนมา
อืมเราก็เลยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันอยู่ตรงไหนประเด็นสุดท้าย
ว่ามันมีร่องรอยของการแบบโดนโดนกระทำแบบนั้นหรือเปล่าอ่า
สองคือไม้กวาดด้ามนั้นอยู่ที่ไหน เออเออ
แล้วโดนทำจริงหรือเปล่า ซึ่งตัวนั้นมันไม่มี อืม ไม่มีอะ เพราะฉะนั้น อืม
จาม กำลัง เพราะฉะนั้นจามก่อน เพราะฉะนั้น เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ค่ะ หนุ่ม
อันนี้คือเล่าให้ฟังสองมุมมอง แล้วก็ลองไปวิเคราะห์ลองแยกแยะดูตอน ค่ะ
ในมุมของฝั่งของผู้ผู้ผู้ตายก็จะมีหนึ่งลูกสาวที่พูดออกมาก็คือน้องแหวนนะฮะ
แล้วก็มีญาติญาติที่พูดออกมาโดยการที่ฟังจากชาวบ้านแล้วมาพูดนะครับ
สองก็คือมีคลิปนะฮะที่ถูกถ่ายโดยนางแข้งแล้วก็ถามว่านางแข้งเนี่ยเอาคลิป
เนี้ยแชร์ไปในโลกโซเชียลไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้แชร์โลกโซเชียลแต่เขาส่งต่อต่อกันใน
หมู่บ้านว่ารู้จักไหมให้ไปบอกมันด้วยว่าอย่ามายุ่งกับผัวกู เข้าใจไหม มันก็เลยมีการกระจายภาพนี้ อืม
ออกไปในการส่งแชร์กันต่อแต่ไม่ได้เอาไปลงโซเชียล ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ภาพเนี้ยมันก็หลุด
มาเป็นหลักฐานเหมือนกันว่ามันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแต่มันไม่ได้มีภาพของการตอนทำร้ายร่าง
กายไปถามทางฝั่งของเจ้าของรีสอร์ทเขาก็พูดแบบเนี้ย ว่า มันไม่มีร่องรอยเลือดไม่มี ไม่มี
ร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยอะไรเลยแล้วก็แล้วก็ยืนยันว่าเขาไปเปิดประตูห้อง แต่ข้างใน
ชนสูตรพลิกศพเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปตีประเด็นว่ามันเป็นอย่างนี้หรืออย่างนี้รอก่อนรอให้ชัวร์ก่อน
ว่าอะไรกันแน่ แต่ผิดแน่ๆอยู่แล้วการนำออกในการที่แบบ ฟังหูไว้หูไว้
แชร์นะฮะไปประจานเขาอะไรอย่างเงี้ยในมุมของนางแข้งนะไอ้
ไอ้ผิดก็ต้องต้องผิดอยู่แล้วแต่ไอ้เรื่องของฆ่าทำร้ายร่างกายอืม
อีกมุมหนึ่งอันนี้ต้องไปรอแล้วถ้าเกิดว่าคดีมันพลิกขึ้นมา
เนี่ยเรื่องบางเรื่องรับผิดชอบกันไม่ไหว อืม เออลงข่าวไปแล้ว อ่า
อันนี้ไม่รู้ แต่แสดงว่าตอนที่พาไปโรงพยาบาลยังมียังมีชีวิตอยู่
ถูกไหมยังมีนะแต่คนที่แต่คนที่ให้ไปเรียกกู้ภัยมาเออ
ให้นำตัวส่งโรงพยาบาลใครรู้ไหม ก็คือนางแข้งกับลูกเขาเนี่ย เอ้า อ้าว
เพราะเขาเห็นว่านอนอยู่แล้วอาการไม่ไหวแล้ว แต่เมื่อกี้เขายังส่งโทรศัพท์ให้กับเจ้าของรีสอร์ทนะ
คนที่ล้มที่พื้นอะ อ่า ตอนนั้นก็ยังมีอาการอยู่ อ่า
ก็เนี่ยก็คือต้องต้องไปฟังเองว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ย
เท่าที่ผมฟังมาสองข้าง มันเป็นแบบนี้
ก็อยากมาเล่าให้ฟังว่าผมฟังมาแบบนี้แล้วก็ผมไม่ได้ไปเข้าข้างใดข้างหนึ่งนะ
แต่อยากให้พินิษฐ์วิเคราะห์แล้วก็ลองดูเอาเอง
สุดท้ายสิ่งที่จะตอบได้อย่างที่บอกไปคือหนึ่งร่องรอยของการเอ่อ
ทำร้ายร่างกายที่อวัยวะเพศร่องรอยของศีรษะที่ว่าถูกตี
ถ้าตีจนกระทั่งกระโหลกแตกในหัวมันต้องแตกต้องมีรอยน่วมมีรอยอะไรอยู่แล้ว
บวมหน้าต้องบวมอะไรอะไรอย่างเงี้แต่นี่มันไม่มี
แต่มันแปลกอย่างหนึ่งที่หลังเขาเหมือนกับมีรอยช้ำช้ำ อ่า
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าช้ำตอนไหน เพราะผมก็ถามกู้ภัยว่าไอ้รอยช้ำข้างหลังเนี่ย
มาจากไหนเขาบอกตอนนั้นเขาไม่เห็นเพราะคนคนเจ็บเหมือนกับนอนอยู่กับพื้นอย่างนี้
แล้วเขาก็อุ้มขึ้นเตียงเลย แต่ถ้ามันเส้นแตกจริงจริงบางทีมันฟาดไปเลยไง อืม
ล้มล้มตึ้งไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือหลัง อันนี้คือหลังนะ อ่าหลังนี่อ่า
คือมีรอยช้ำเหมือนมีรอยช้ำที่หลังแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าคือแกมานอนอยู่นานแล้วนะ
เรื่องมันเกิดยี่สิบเอ็ดกุมภาวันนี้ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้ว อ่า
มันผ่านไปเดือนนึงแล้วก็ไม่รู้ตอนที่แกนอนอยู่เนี่ย
มันมีเรื่องของแผลกดทับหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ที่ไปทำให้เกิดแผลข้างหลังและถ่ายรูปวันนั้นคือรูปวันไหน
นั้นก็ตอบไม่ได้ทุกอย่างมันต้องผ่านขั้นกระบวนการการพิสูจน์ทั้งหมดอืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คืออยากให้แบบลองใจเย็นแล้วเดี๋ยวลองฟังข้อเท็จจริงก่อน
เรื่องมันเกิดเดือนแล้วไหม เดือนนึงแล้วไง
เดือนกว่าแล้ว เนี่ยคือเรื่องราวทั้งหมดของเหตุการณ์ แล้วศพเขาเผาไปยังเดิม
ศพเนี่ยมีการแย่งกันระหว่างญาติที่อยู่ทุ่งสงศ์กับญาติที่อยู่ที่พระพรม
เพราะว่าทางลูกสาวเองเนี่ยก็อยู่ในที่เกิดเหตุอะไรอย่าง

แต่ญาติที่ทุ่งสงศ์เนี่ยเท่าที่ฟังข่าวมาคือ

แต่พอแกตายปุ๊บก็จะมีการแย่งศพไปไว้ที่นู่น
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าทางอดีตสามีก็เข้ามาดูแลเรื่องนี้แล้ว
ทางลูกสาวก็ยืนยันว่าจะให้มีการชนสูตรศพก่อน

ก็เดี๋ยวลองดูต่อไป อืม ว่ากันไป
เราจะเหนื่อยเลย นะเราไปอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าที่มีคนพูดถึงกันเยอะ นะเราไปอีกหนึ่งเรื่องที่มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
เกี่ยวกับมีคลิปใส่บิกินี่ขายแตงโมริมถนนเลย

ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รับรายงานจากคุณจิตติศักดิ์นะฮะชัยตระกูลทรัพย์เนี่ย
ผู้ที่ถ่ายคลิปนางสาวมณีนุษย์ทิพกาหรือน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะอายุยี่สิบปีเนี่ยดู
ชุดที่เขาใส่ขายแตงโมกัญชัยเธอดูเธอเห็นยังคลิปนี้
ไหนไหนไหน โอ้ นี่ ยืนอย่างนี้เลย นี่ ไหน นี่ คือใส่บิกินี่อะเธอใส่บิกินี่ขายแตงโมนะครับ ซึ่ง นายทวีนี่อุ้ยเป็นไงอะ เป็นบิกินี่อย่างนี้เลย แล้ว อุ๊ย อุ๊ย
ได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อทำการโดนปรับนั่นแหละคือนางก็โดนเออเทียบปรับนั่นแหละ
หลังจากนำคลิปดังกล่าวเนี่ยมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์จากการสอบถามได้จิตติศักดิ์เปิดเผยว่าตนเนี่ยได้รับการติดต่อจากอุ๋งอิงว่า
ขายของในโลกออนไลน์ไม่ได้คือดูสิพี่หนุ่ม นางก็นี่นางมาขายแตงโม
แล้วขายอย่างนี้เหรอ ป้านางไม่นี่มันชุดว่าย ฮะ ขายอย่างนี้ ชุดบิกินี่ไงอยู่ริมถนนเลย
ถนนถนนไม่ใช่ถนน เนี่ยดูสิ นางขายอย่างนี้เลยนางบอกว่าตอนปกตินางเป็นแม่ค้าออนไลน์
นางขายของไม่ค่อยได้จึงแนะนำว่าเอาละเรามาสร้างกระแสกันแต่ขาวนะ
เพราะว่าถ้าสมมุติสร้างกระแสปุ๊บมันก็จะทำให้มียอดคนติดตามเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
นางก็เลยสร้างกระแสด้วยการใส่บิกินี่มาขายแตงโมเนี่ยแหละ
จุดประสงค์เดียวเลยเพื่อให้มีคนติดตามให้เยอะขึ้นนะฮะ
ก่อนเลยผุดไอเดียว่าเออหน้าร้อนอะไรทำอะไรขายดีวะ

ดูสิ เออ จอดแวะซื้อไหมอย่างเงี้ย ถ้า อะไรนะ

ผมดู ก็ ผมต้องถามนิดนึง

ฉะนั้นบิกินี่มันคือความสดใสสดชื่นกับสดใสมันผสมกันไงก็เลยออกมาเป็นอย่าง
ว่ะนะแล้วก็แต่ว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกน้องอุ๋งอิงเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าของร้าน
อุ้งอิง มามาร้านแล้วก็เจ้าของร้านแตงโมเนี่ยคือไม่ใช่ร้านของนางนะ
นางไป ขอยืมเขา เออคนเมื่อกี้นี้ นี่เหรอนี่อุ๋งอิงเหรอคนคนคนเมื่อ กี้เหรอเฮ้ยใช่เหรอ เอง
อิ๋ง เอาฟังเสียงน้องหน่อยไหม ฟังเสียงซิอยากฟังเสียงน้องหน่อย
ก่อนหน้า หลังจากที่ตกเป็นข่าวครอบครัวทราบไหม
ทราบค่ะตกใจเหมือนกันหมดเลย แล้วเขาว่าไงบ้างพ่อแม่
พ่อก็ไม่ว่าอะไรค่ะแต่แม่ก็แอบตกใจนิดนึงใช่
มีคนในหมู่บ้านดูไหม อืมเจอเยอะเหมือนกันนะ
ดัง ข้ามคืนเหมือนกัน ค่ะ แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ส่วนใหญ่มองยังไงบ้าง อ่าส่วนใหญ่ก็โดยภาพรวมก็มีด้านดีด้วยค่ะ
แล้วก็น่าติชมก็มีบ้างค่ะ เราตัดสินใจยังไงถึงมาทำคลิปแบบนี้ฮะ
ก็อยากสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ ถ้า ทำอะไรที่ไม่ดีเกินไปหรือว่า
มองภาพลักษณ์ที่แบบว่าฉูดฉาดหรืออะไรเกินไปก็ขอโทษด้วยค่ะ
เป็นแม่ค้าออนไลน์อะก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ
ผิดนางโดนปรับห้าร้อยนะนางโดนปรับห้าร้อยนะ ในข้อหาร่วมกันกระทำการใดๆอันควรขายหน้าต่อธารกำนันซึ่งตนก็ยอมรับผิดแล้วก็จะระมัดระวังเรื่องนี้ทางด้านนางสาวนิรุตกล่าวว่าตนเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างที่เมื่อกี้นางพูดนั่นแหละนางก็ขายของ อืม
อนไลน์ช่วงนี้มันขายไม่ค่อยได้ตอนนี้ขายของอะไรมันก็ติดติดขัดขัดนั่นแหละที่ผ่านมาก็ขายได้เรื่อยปกติแต่
คนไม่ชอบจนก็มีการขายคลิปดังกล่าวเนี่ย เดี๋ยวก่อนไอ้ลูกสติ๊กเกอร์เหลืองๆนั้นปิดไว้ทำไมอะ ปิดสิเว้ย ก็มันอนาจารไงมันดูแบบ รายการเธอเปิดได้ไหมล่ะ ก็เปิดนิด

อยู่ที่ผู้ดำเนินรายการนั่นแหละอย่างฉันรายการโลกสวยก็จะโลกสวยนึกออกป่ะ
อย่างเธอน่ะรายการมันอำมหิตมันก็จะแบบมีแต่ฆ่ากันอะไรกันอย่างนี้นึกออกไหมอย่างฉันนี่ก็คือรายการโลกสวยอะเออ เข้าใจไหม หนุ่ม ตีกันอีก แล้วตีกันอีกแล้ว อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าหมอปลา
อ่าก็ข้อมูลล่าสุดเรื่องเมื่อกี้นี้นะครับก็คือเอ่อ
เรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหานางแข้งนะฮะ
ตอนนี้ก็คือหนึ่งเนี่ยข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
เพราะมันมีแบบคลิปที่แบบไปตรงไปเตะไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือผิดพรบคอมนะฮะเอาไปเผยแพร่
อันนี้สองข้อหาแต่ว่าข้อหาอื่นเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวอาจจะมีการดูสอบสวนอีกทีหนึ่งอาจจะมีการแจ้งเพิ่ม

เดือนหนึ่งแล้ว มันไม่ใช่เพิ่งมา จริงมันน่าจะได้ข้อมูลมากกว่านี้นะ
คือเขากลับเขาหนีเมียเขาแล้วเขากลับไปที่บ้านเขาเลย
คือมันเหมือนไม่ใจดำไปเหรอเขาบอกว่าเขาไม่อยากไป
เขาก็เลยไม่ไปนี่คือเหตุผลของเขาเขาบอกมาแบบนี้

อืมเออเดี๋ยวนี้คนเรามันมีอะไรแปลกกันเยอะ

เราไปข่าวข่าวสำคัญของวันนี้

คือจากกรณีที่นางจำนงเตียงชัยอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ย

ถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบ

ปรากฏว่าเอฟเฟคที่เขาได้รับคืออะไร
ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านเลยคุณกัญชัย
ครับผมกระทั่งเวลาผ่านไปเนี่ยก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้าน

แต่ก็ยังถูกกล่าวหาว่าเนี่ยแหละเป็นผีปอบ
ช่วยกันนะครับนี่นะ

หมอปลาและพระมหาภัยวันเนี่ย

ปรากฏว่าไม่มีวิญญาณผีปอบอีปาบอกงั้นไม่มีวิญญาณผีปอบ
แล้วได้อธิบายให้ชาวบ้านฟังพร้อมกับอธิบายพูดคุยกับนางเพียง
เขื่อนคำนุหนึ่งในชาวบ้านที่บอกว่าถูกผีปอบเข้าสิงเนี่ย
ซึ่งผีปอบก็คือนางจำนงต่อมาเนี่ยหมอปลาได้กลิ่นเหล้า
จึงสองนางเพียไปว่าก่อนอื่นเนี่ยอย่างแรกเลยนะต้องเลิกดื่มเหล้าก่อน
เมื่อกี้นี่คือพระมหาภัยวันเหรอหรือตือตากล้อง
ก็ไม่ใช่สิไม่ใช่เพราะหมาภัยวันไลฟ์อยู่ไงเธอ
ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้นางเพียรไปเลิกเล่าก่อนก็เลยเกิดการประทะคารมกันเธอ
งานนี้เดือดร้อนไปถึงพระมหาภัยวันที่เธอเมื่อกี้ถามนะไง
อุ๊บวิริยะไปด้วยหรือเปล่าไม่มีงานนี้ก็เลยเดือดร้อนไปถึงพระมหาภัยวันที่ทนไม่ไหว
ก็เลยแสดงธรรมเทศนาไปหนึ่งยกนะฮะนอกจากนี้หมอปลายังแนะนำนางจำนงว่า
ต่อไปหากมีคนถูกผีเข้าเนี่ยและกล่าวหาว่านางจำนงเนี่ยนะครับให้รวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ไปเข้าแจ้งความกับตำรวจเพราะผีปอบกลัวติดคุก
ผีปอบไม่ได้กลัวอะไรผีปอบกลัวติดคุกนะฮะทางด้านหลวงพ่อเฉลียวสุวรรณโนเนี่ย
พระลูกวัดศรีบุญเรืองเนี่ยซึ่งเป็นพระที่ปราบผีปอบในหมู่บ้านเปิด
ว่าท่านน่ะมีวิชาอาคมในการปราบผีปอบเมื่อมาอยู่ที่วัดนี้ก็มีชาวบ้านเนี่ย
พระเก่งเรื่องปราบผีปอบ จานครู จานอะไร แต่เล็บท่านก็ดำเหมือนกันนะ
บ้าน่าจะแบบได้จับผีปอบมาเยอะถูกซึ่งผีปอบเนี่ยเป็นยานไม่มีรูปร่าง
แต่จะมีหน้าตาเหมือนหมา เหมือนลิง ติไปอีกแล้วเอาติไปเห็นไหมล่ะ เห็นติไหม แหมมีพระที่ไหนไปที่นั่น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
ก้านกล้วยเนี่ยตีให้ผีปอบออกเขาว่าอย่างนั้นไป

อยู่ในรายการคุณคุณไปบอกว่าเลิกพูดได้แล้วเลิกพูดได้แล้ว ใช่ ปะปะปะ พักก่อนเดี๋ยวกลับมานะฮะ เนี่ยเป็นสี ไหนดูหน้านี่เป็นไร เราหิวมาก

ว่าเวลามันหิวขึ้นมาอยากกินต้องได้กิน

หนูไปนอนพักผ่อนกินน้ำเยอะมันจะได้มีสติลูก

ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับทานอาหารให้อร่อย
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ